ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องต่อไปเป็นเรื่องราวความรักของเพื่อน
ดิฉันเชื่อว่าคุณสองคนจะต้องมีเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนสี
เคยไหมสมัยก่อนตอนเด็กตอนไปโรงเรียน
ขนาดที่ว่าเพื่อนรักกันมากต้องไปปลุกไปตามกันถึงที่บ้าน
อยากให้ไปโรงเรียนพร้อมกันไปรออะไรแบบนี้คุณผู้ชม
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยเพราะว่าน้องคนนี้เขาไปปลุกเพื่อน
แต่สนุกทั้งคนปลุกทั้งคนนอนเลยค่ะ
โอ้โหถ้าร้องอย่างนี้ก็ต้องตื่นแล้วจ้ะ

ไม่มีดนตรีนำดนตรีไปเลย
โอ้ย โอ้ย เออ
กลับบางโพไปเถอะคนจะนอน

ตื่นมาไล่เพื่อนแล้วค่อยนอนต่อ
เอาจริงไม่ได้สนุกแค่ทั้งคนนอนทั้งคนปลุกนะ

แต่ว่าเขาเอาไมค์ที่มันมีลำโพงในตัวนะ

น้องคนที่นอนไม่รู้ทนได้ไงเหมือนกันเนาะ

อันนี้เป็นวิธีการปลุกเพื่อนไปเรียนที่ได้ผลนะคะ
ใครอยากจะปลุกเพื่อนให้ได้ผลแบบนี้รับรอง
ไปซื้อไมค์ไมค์แบบมีลำโพง

ตามแบบตลงตลาดตามร้านที่ขาย
คุณจะซื้อให้ดิฉันเหรอ ไม่ผมจะซื้อให้คุณแม่ชิสา

นี่คนนี้ถ้าได้ไมค์มาไม่ให้ใครร้องเลย

แล้วร้องยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมยังไงยังไง
ร้องจนสามีมาตามยังไม่กลับเลย

เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นไงเรื่องจริงมาพูดเล่นไง
ปาร์ตี้กันนิดนึงแล้วก็ชวนเข้ามาด้วย
แต่ไม่ต้องห่วงดิฉันซื้อที่บ้านเป็นโหลเรียบร้อย

ตอนนี้ซื้อเครื่องคาราโอเกะที่บ้านเลยด้วย
เป็นความบันเทิงสนุกสนานกันตามหมู่เพื่อนฝูง
แล้วก็ครอบครัวได้นะใหม่ตัวนี้นะ